ไหม้รถคุณผู้ชมเป็นกระบะด้วยค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้กำลังจะขับไปรับลูก
ปรากฏว่าระหว่างนั้นจู่ไฟมันลุกขึ้นมาน่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือเปล่า
มีคนตะโกนเลยบันไลแล้ว

เออทำยังไงนี่

ช่วยด้วยช่วยด้วยมีไอ้เบอร์ไอ้ระดับเพลิงไหมพี่

คันนี้จอดอยู่ริมถนนสายห้วยราชขาเข้าตัวเมืองบุรีรำ

คือชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันนะช่วยกันไปหาน้ำมาสาดดับไฟ
เช่นเดียวกับตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงครับ
ก็เอารถมาฉีดน้ำสกัดไว้ได้ใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาที
คือถ้าดูด้านนอกนะคุณผู้ชมด้านนอกช่วงท้าย กระบะโอ้ล้า

แต่ไปดูในห้องคนขับเนี่ยดูจากไกลยังพอเห็นเลย

เขากำลังจะขับรถไปรับลูก

เออใช่ไหมขายซากไหมอย่างนี้

เจ้าของรถเขาบอกกำลังจะไปรับลูกที่อยู่อนุบาลในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จนมาถึงที่เกิดเหตุตรงนี้ริมถนนเนี่ยคุณผู้ชมมันมีกลิ่นไหม้ออกจากจอเครื่องเสียงนะครับ
เขาจอดก่อนเลยอันนี้พี่ทำถูกอย่าฝืนฮะจอดรถก่อน
เปิดฝากระโปรงดูทันใดนั้น ในห้องระหว่างดูฝากระโปรงนะ
แต่ห้องคนขับไฟมันลุกพลึบแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าต้นเพลิงมันลุกมาจากไหน
เพราะก็ไม่ได้มีอะไรชำรุดเลยแล้วรถคันนี้เพิ่งติดเครื่องเสียง
ราคา แปดหมื่น บาทมาไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ตอน ติดตั้งเครื่องเสียงหรือเปล่า โอ้ เกี่ยวไหม อะ
อย่างไรก็ตามครับหลังเกิดเหตุตำรวจสพห้วยยอด
ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ประสานพิสูจน์หลักฐานครับ
เพื่อจะส่งรถไปตรวจสภาพเพื่อหาต้นเพลิงว่ามาจากอะไรกันแน่ครับ
นี่ยกขึ้นรถลากไปแล้วฮะ ค่ะ